เรื่องแรกวันนี้ต้องเริ่มด้วยความยินดีจริงๆนะคะ
แสดงความยินดีด้วยจริงสำหรับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงหมาดเลยนะ
คุณเชนธนาแล้วก็คุณเจมส์นะคะ

ก็ได้ให้กำเนิดลูกชายคนแรก
ชื่อว่าน้องสเปนนั่นเองนะคะ
หน้าตาน่ารักน่าชังมากเลยนะ
หน้าตาดีได้คุณพ่อคุณแม่มาเลยนะ

เพราะว่าก่อนจะคลอดประมาณสองวัน
ไปถ่ายแฟชั่นเซ็ตครอบครัวกันมานะคะ
แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นคู่รักพันล้านธุรกิจตอนนี้เขา
สวยนะคุณ ใช่ เออ แล้วก็เพิ่งแต่งงานกัน ไปเมื่อต้นปี หกสิบ นั่นเองกับสินสอดที่หลายคนตะลึงกันมาแล้วหนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้านนะคะ เบาๆอันนี้น้องสเปซ อาหารเสริมเขาก็ดังเอา คุณ ดังทุกวัน เลยเนาะ อืมค่ะค่ะเออ นะคะ
เกิดมาบนกองเงินกองทองเป็นสเปสขอให้มีแต่ความโชคดีในครอบครัวนะคะ